แล้วพูดถึงเรื่องของการทำอาหาร
เราก็ต้องเลือกพวกแบบเมนูอาหารที่วัตถุดิบมันสดมีคุณภาพ
โดยเฉพาะเนื้อสัตว์อย่างอาหารทะเลอย่างนี้ค่ะ

เราจะไปซื้ออาหารทะเลเราต้องเลือกนะคะว่าอาหารทะเลนี้สดพอหรือเปล่า
เพราะถ้ามันไม่สดมันก็จะมีกลิ่นถูกไหม

แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าอาหารทะเลที่น้องเขาซื้อมาเนี่ยสดหรือไม่สดไปดูค่ะ
โอ้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าสดจัด
สดจัดเลย สดกว่านี้มีอีกไหม

จะเอาสดกว่านี้หรือเปล่า
คือสดขนาดที่ว่าไต่ขึ้นมาบนรถมอเตอร์ไซค์แล้วค่ะคุณ
มันยังไม่ตาย
มาแบบโอ้สดมากอะค่ะคุณ
คือคุณลองคิดสภาพนะคะถ้าคุณขับรถอยู่ค่ะ

ขับกลับบ้านแล้วมีแบบ หนวดของปลาหมึกเนี่ยค่ะ

ตกใจนะคะนั่นดิต้องมีสตินะคะถ้าขับรถอยู่นี่คือจอดก่อนนะคะ
เอาจริงนะไม่ต้องสดขนาดนี้ก็ได้
เอาแบบว่าตายแล้วก็ได้ค่ะคุณนี่ก็สดเกินไป
จะยังไงเนี่ยจะยังไงต่อหลังจากนี้
บางทีก็แบบอุ๊ยสดเกินไปไม่กล้าทำอะไรมันเหมือนกันนะ

ใช่ไหมคะคือมันรู้สึกเหมือนกันนะสดไปขนาดนี้ก็ไม่ไหวบางที

ถ้าเห็นอย่างนี้จับมาเลี้ยงได้ไหมมีใครเลี้ยงปลาหมึกไหมคะ
มันก็คงจะแบบวับเหมือนแมงกระพุน
อยากรู้เหมือนกันคุณผู้ชมอย่าลืมส่งมานะถ้าคุณเลี้ยงปลาหมึกผมอยากเห็นภาพจริง

นั่นสิเอาก็ว่ากันไปแล้ว